ต่อกันที่คุณแม่ของเรากันบ้างดีกว่าสำหรับชมพู่อารยา
ไปร่วมงานหนังเมืองคานมาต้องบอกว่าปังจริง
เด่นไม่ดังไม่ปังทำไม่ได้อย่างคุณแม่ชมของเรานะ
ว่าไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ว้าย ไม่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าชมพู่เนี่ยทั้งเด่นทั้งดังทั้งปังอย่างแน่นอน
อารยาเอฮาเกตของเราด้วยเหมือนกันนะคุณ งานนี้ค่ะแม้ชมพู่อารยาจะไปเมืองคาน
แล้วก็ได้ร่วมเดินพรมแดงวันสุดท้ายของเธอในรอบพรีเมีย
นำมาโดยผู้กำกับชื่อดังอย่างโนอาบอมแบช
และทีมนักแสดงนำทั้งดัสตินฮอฟแมนนะคะอดัมแซนเลอร์
เบนสเตียเลอร์และเอมมาทอมสันนะคะ

สวยเลิศเข้าตาเด่นชะย่อยคุณดูสิ

แต่สื่อระดับระดับโลกเนี่ยก็ยินดีให้พื้นที่เธอได้ยืนโพสต์ท่า
วดคันสวยในชุดหรูระดับโอกูตู
ปรากฏภาพสาวชมของเรานะคะ
ถือว่าไม่ธรรมดานะคุณแย่งซีนได้เหมือนกันนะจ๊ะ
มาร่วมเดินพรมแดงในวันเดียวกัน
ก็ถือว่าชมพู่เนี่ยประกบสาวในฮอลลีวูดเนี่ยรอดนะจ๊ะ
รอดแล้วก็ประกบมาแล้วหลายต่อหลายคน
เพราะว่าการไปในครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า

แต่แม่ชมของเราไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริง
กลับสร้างชื่อเสียงสร้างความภาคภูมิใจ